สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันหกโมงโอ้โหวันนี้เข้าช้า
เกือบครึ่งแล้ว วันนี้มีเยอะมีหลายข่าว เกือบครึ่งแล้วนะฮะ
สดๆ ล่าสุดตอนนี้เขาไลฟ์กันนะฮะหมูป่ากำลังบวชอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุง
แต่จะไปจำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยวาว
ทั้งหมด สิบสอง คนบวชอีกหนึ่งคนคือคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ
มีคนคนหนึ่งเป็นมุสลิมเป็นศาสนาคริสต์
อ่าไม่มี บวชไม่หมดนะ เป็นคริสด้วย
สองคนที่บวกรวมเพราะฉันเป็นสามเณรทั้งหมดสิบเอ็ดรูป

เราต้องเรียกว่าพระแล้วใช่ไหมกับเนรใช่ไหม เป็นเป็นนาคอยู่
ทำอยู่ทำอยู่ยังสวดอยู่เลยยังสวดอยู่เลย
ยังไม่ได้เป็นพระเพราะจะติดตามในไทยรัฐนิวโชว์เราจะเห็นว่าทั้งหมดเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งชื่อว่าติงลิซา

ถูกเขาโพสต์คลิปวีดีโอจากกล้องวงจรปิดความยาวเนี่ยของคลิปเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง วินาทีเราไปดูกันนิดนึงฮะ
บันทึกภาพคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กำลังวัยรุ่นเลย

นะฮะสี่จังหวะสีดำนะดูดูคุณดูดีนะฮะ
หมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยเสื้อแขนยาวเนี่ยที่สำคัญคือ

คนร้ายเนี่ยนะฮะแม่งคือคือมันมันอมหิตกว่าคนร้ายแล้วนะอย่างนี้มันต้องเรียกว่า

เรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้คนนี้เราสังเกตว่ารถมอเตอร์ไซค์มันไม่มีทะเบียน
กล้องยังไงก็แล้วแต่จับทะเบียนมันไม่ได้
ซึ่งคนนี้อยู่ในช่วงวัยรุ่นด้วยอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
ขับรถจักรยานยนต์สี่จังหวะสีดำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกหมวกกับน็อตเต็มใบเพื่อไม่ให้ใครเห็นเห็นใบหน้าได้เลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
ไอ้สิ่งที่เขาทำคือ กระชาก กระเป๋าผู้หญิงวัยสี่สิบสามปี โอ้โฮ นั่นกล้องตรงนี้พอดี
ผู้หญิงคนนี้นะขนาดขับรถจักรยานเนี่ยไปทำงาน
มันกระชากจนรถเขาล้มไปกับพื้น
แล้วที่สำคัญมันลากเข้าไปกว่าสามสิบเมตร
เขาไม่ปล่อยเขาไม่ปล่อยเขาสู้
สิบเมตรก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะปล่อยมือแล้วก็รีบขับจักรยานยนต์หลบหนีไป
สรุปแล้วผู้หญิงคนนี้คือไม่ยอมปล่อยกระเป๋า

ระบุข้อความว่าเหตุการณ์กระชากระเป๋าณร้านชัยพินโย
วงเล็บบ้านแดงน้อย

เหตุการณ์นี้เกิดตอนหกโมงสิบนาที

ในที่สุดก็มีการสอบถามไปยังผู้โพสต์ฮะ

เนี่ยนะเขาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเวลาประมาณหกโมงเย็น

วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณหน้าร้านชายพินโยเนี่ยแหละ

ซึ่งทุกเช้าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางแพร่ทอง
เขาก็จะปั่นจักรยานจากบ้านค้อมาที่บ้านแดงน้อย

วันละห้ากิโลเมตร คือกิจวัตรของผู้หญิงคนนี้ คือปั่น ถูกวันละห้ากิโลเมตร โอ้โห ทำทุกวัน
แล้วก็จะมาจอดไว้ที่ปากทางบ้านแดง
เพื่อไปทำงานเป็นแม่บ้าน

คือนางจะต้องไปทำงานเป็นแม่บ้านในหมู่บ้าน
โดยเขาปั่นอย่างนี้มาสามปีแล้วน้อง

จนกระทั่งวันเกิดเหตุขนาดปั่นจักรยานไปจอดที่ปากทาง
ไอ้คนร้ายอะก็คือไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ย

ใส่กระเป๋าเล็ก ใส่กระเป๋าของนางไว้
กระชากนางจนนางเสียหลักหกล้มนะฮะ

บอกให้ช่วยเพื่อนบ้านช่วยเหลือหน่อย

แล้วก็ขับรถหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ทำให้นางได้รับบาดเจ็บแผลถลอกตามตัวหลายแห่งเลย
แล้วก็ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
แต่เมื่อในที่สุดเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วล่ะ

คือมันเตรียมตัวมาอย่างดี ฟูแมสไงฟูแมสจริง
จะมาเอากระเป๋าใบหนึ่งจากคนที่ขี่จักรยานมันหวังอะไรวะ
คือจะให้พูดว่า แล้วเขาเป็นแม่บ้านอะแม่บ้านทำความสะอาด

มันคงเห็นนะว่าช่วงนี้เปรียวพอดีแต่

แล้วจริงระยะมันห่างเหมือนตรงนั้นไม่ค่อยมีบ้านด้วยเนอะ
เป็นที่พักผู้โดยสารใช่ไหม
เอาล่ะค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวมาหลายวันแล้ว
ครูสาววัยสี่สิบหอบหลักฐานไปแจ้งกองปราบ
จับผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชนย่านมีนบุรีนะคะ
คุกคามทางเพศส่งไลน์คลิปอนาจารย์
ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยขณะที่นั่งประชุมสัมมนาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ฉวยโอกาสโอบกอดบ่อยครั้งแต่ครูสาวไม่ยินยอม
ก็เลยโดนกันแกล้งให้พักงานแล้วก็ให้ออกเลย
แล้วก็พบว่าเพื่อนของตัวเองก็โดนเหมือนกัน
แต่ก็ไม่กล้าแจ้งเพราะว่าอายแล้วก็กลัวคนไม่เชื่อ
กลัวแล้วก็กลัวตกงานด้วยอีตาผอคนนี้นะฮะ
คือไปแจ้งกองปราบเลยไม่ตำรวจท้องที่แล้ว
ไปแจ้งกองปราบนะคะที่พันธุ์ตำรวจตรีกำทรนิยม
พนักงานสอบสวนของกองปราบนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของและผู้อำนวยการโรงเรียน

อ้าวนี่บอกเลยเมื่อกี้ไม่ได้บอกนะอันนี้พูดชื่อโรงเรียนกันเลยนะคะ
ก็คือมีความผิดฐานอนาจารย์
ความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงานเอาทุกข้อหาเลยนะฮะ
หลังที่ถูกพอโรงเรียนแห่งนี้คุกคำทางเพศ

นำเอกสารภาพถ่ายแล้วก็แชทที่เขาส่งมา
ทางแอปพลิเคชันไลน์นะฮะเป็นคลิปลามกอนาจารย์
และเอกสารเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องมามอบให้พนักงานสอบสวนให้เป็นหลักฐานประกอบ
บอกว่าเป็นครูมากว่าสิบเอ็ดปีแล้ว
ช่วงที่เจ้าของเรือนแห่งนี้เขารับตำแหน่งผอที่เนี่ย

ส่งไลน์ชวนคุยส่วนตัวขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อกจากนี้ยังชอบส่งคลิปลามกอนาจารย์มาให้ดู
เวลาประชุมทั้งการสัมมนาคือไม่เลือกเวลาเลยล่ะ
เอาแต่ก็คิดว่าเป็นส่วนตัวนะคงคิดว่าเธอไม่กล้าพูดนั่นแหละ
แล้วก็พอรับตาคนก็ฉวยโอกาสลวนลาม
โอบกอดก็บ่อยครั้งอุ้ยเห็นหน้าแวบๆนั่นนะนะ

มีเพื่อนครูผู้หญิงที่ถูกพอคนนี้ทำเหมือนกันด้วย
แต่ต่างคนต่างไม่กล้าพูดไม่กล้าเอาเรื่อง

เพราะต่อมาเนี่ยพอคนนี้สั่งพักงานเธอ
แล้วก็บอกว่าเธอใช้ความรุนแรงพูดจาข่มขู่นักเรียน
แล้วมีคนมาร้องผอพอก็เลย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนตั้งแต่เดือนที่แล้ว
เห็นว่าไม่ถูกต้องเป็นการกันแกล้งจึงเข้ามาร้องเรียน

งจี้เธอได้เห็นข่าวหรือยังพี่เห็นกันข่าวกันหรือยัง

เห็นแล้วข่าวในไทยรัฐนี่แหละ
เราไทยรัฐออนไลน์เนี่ยจะเห็นว่าลาวเขื่อนแตก

เจ้าหน้าที่สปลาวเร่งนำเรือช่วยอพยพชาวบ้าน

ประสบภัยน้ำท่วมฉับพันธ์หลังเขื่อนแตก
ขณะที่ระดับน้ำตอนนี้ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ท่วมสูงด้วยมากหมดเลย

ประสบน้ำท่วมฉับพันหลังเขื่อน

ตอนนี้คนศูนย์หายก่อนนะ

เขาบอกว่าเสียชีวิตเนี่ยมหาศาลเลยจริง

เผยแพร่คลิปภาพน้ำท่วมสูงมาก

คุณสามารถติดตามข่าวน้ำท่วมที่ลาว

นิวโชว์เราจะได้เห็นกันแน่นอน

ตอนแบบสายวันนี้ที่ข่าวเรื่องของ

มากเลยนะแบบกู้มาหมดเลย ไม่ค่อยแตกอะแบบ

อ๋อเหรอ วิเคราะห์อีก เพราะว่าคุณแม่มาก็วิเคราะห์
บอกในรายการนี้ตั้งแต่แรกแล้วไง

ก็ตอนนั้นพิธีกรโลกสวยกูก็งงไง
บางทีก็ทำงานกับพิธีกรโลกสวยเยอะกูก็งง

ไม่แองจี้เขาไม่ได้สงสัย
ตัวนี้ออกมาทุกคนจะพูดว่าสงสัยหมดอะ
บอกเอ้าก็มีคนเห็นไปเต้นแต่ก่อนนั้นคือ
อ๋อเต้นไม่รู้ตั้งแต่อันแรกเลยที่นางร้องไห้

เป็นคุณไอ้ม้าลองไปดูเทป
พี่ม้าเขาบอกว่าเดี๋ยวก็แท้งพี่ม้าคนพูดอย่างนี้

มีพี่หนุ่มแหละที่บอกว่ามดดำไปว่าเขาอย่างนั้น

นั่นคือโหนกระแส
เดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นอันนี้มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว

อันนี้ค่ะเขาบอกว่าทางจีนก็ล้ำไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนสามารถที่จะพัฒนาข้าว
สามารถปลูกในทะเลทรายได้สำเร็จนะคะ

เกินไป ปลูกในทะเลทรายอะ

ข้าวจีนนะ คะที่ถูกปลูก ในทะเลทรายเมืองดูไบ บ้า บอ
สหรัฐอารับอิมิเรตซึ่งเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วในขณะนี้
ถือว่าเป็นผลงานความสำเร็จที่น่ายกย่องของหยวนหลงผิง
นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนผู้ได้รับการยกย่องให้เป็น
บิดาแห่งข้าวไฮบริดและทีมวิจัยของเขาด้วยนะคะ
ในเดือนมกราคมปีนี้แหละสัตว์อาจารย์หยวนหลงผิง
ได้คัดเลือกข้าวหลายสิบชนิดมาทำการทดลองปลูก
แปลงเล็กของพื้นที่ทะเลทรายชาญเมืองดูไบ
จากนั้นห้าเดือนให้หลังค่ะทีมผู้เชี่ยวชาญจากนานาชาติ
ก็ได้รับเชิญให้มาร่วมกันตรวจสอบ
พบว่ามีข้าวสามสายพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้
ในพื้นที่ หก ตันต่อ หนึ่ง เฮกตาร์นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร
ท้าทายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าดินของทะเลทรายแห่งนี้เนี่ย
เป็นดินที่มีสารอินซีในระดับต่ำ
แล้วก็ไม่สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินได้เลย
เนื่องจากว่าโครงสร้างดินเป็นแบบเม็ดเล็กเลย
ใช่แล้วก็ที่เลวร้ายไปกว่านั้นเลยก็คือข้างใต้พื้นดินแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เพียง เจ็ดจุดห้า เมตรก็เป็นน้ำทะเลแล้ว
ทำให้ดินมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็นดินเค็มได้ง่ายมากเลย
อย่างไรก็ตามค่ะทีมงานศาสตราจารย์หยวนหลงผิง
ก็ยังมีเป้าหมายระยะยาวสำหรับการปลูกข้าวอันนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าให้ร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งหมด
ของสหรัฐอารับเอมิเรตประมาณ แปดหมื่นสามพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร

มีเป้าหมายอย่างนั้นเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่า อย่างนี้อย่างนี้
บอกเลยว่าเขามีเป้าหมายว่าสามารถที่จะนำไปปลูกที่แอฟริกา
ใต้แล้วก็ตะวันออกกลางได้ถ้าสมมุติเขาทำสำเร็จอันนี้
ดูต้นทุนก่อนว่าปลูก ใช้ต้นทุนแค่ไหน คุ้มกับ ไม่ควรนะ ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ พวกเราไม่ควรจะสนับสนุนให้เขาปลูกได้ จริง
จริงเธออย่าไปดีใจกับ นางแต่ความอร่อย ของข้าวเอาเอาง่ายๆ เหมือน ข้าวอย่างเงี้ย อันนี้ มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ละอ่าอะ เธอ อันนี้เขาก็ล้ำของเขาไปแล้วอะอื
คุณลองดูข้าวในกรุงเทพเนี่ยมีเยอะแยะสุพรรณกับปลูกข้าวทุกที่
ข้าวที่อร่อยที่สุดกลับกลายเป็นอีสานตอนล่าง ถูกศรีสะเกษอร่อยสุดเขาบอกว่าข้าวเออที่ไหนนะ ใช่ที่ว่าแห้แล้งอะไร
ที่ นี่แหละศรีสะเกษสุรินทร์ ข้าวหอมสุรินทร์ สุรินทร์ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ
คุณไม่ทานขนมปังแล้วคุณไม่เห็นทานข้าวเลย
ไม่อีบ้ามันก็มาจากแป้งไหม

พระเอกที่ขายข้าวที่อร่อยที่สุดคือใครรู้ไหม ใครใคร

บ้านเขาเป็นที่รับซื้อข้าวเปลือก

ข้าวเนี่ยมาทำแบบว่าเป็นถุง

แกน พี่น้ำผึ้ง อ้าวช่วงหน้าอะไรแองจี้ อันนี้ไปกันใหญ่แล้วอะจากโต๊ะจีนอีกแล้วเหรอ ไม่ จากโต๊ะจีนเนี่ย
ฉายหนังให้ผีผ่านไปแล้ว นี่เป็นเรื่อง

ผีสั่งเลยเอาคา มันจะเห็นเหรอ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการ
ที่อำเภอเมืองพยาวเขามีการเลี้ยงโต๊ะจีน

จ๊ะับจ๊ะับ

อันนี้อีกแล้วนะคะเกิดการเฉือนเจ้าโลกกันอีกแล้วนะคะ
กรณีที่นายวิทย์อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดตรัง
ถูกทำร้ายร่างกายจนน่วมแล้วก็ถูกตัดอวัยวะเพศทิ้งขาดจนถึงโคนเลย
ตัดทิ้งไปเลยอาการบาดเจ็บสาหัสใช่ค่ะ
แล้วก็พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลคือเขาทำงานอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งที่ราชบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำก็ให้การวกไปเวียนมาเบลอ
เพราะบอกว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนร่วมงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วเกิดทะเลาะวิวาดกันหลังจากนั้นจำเหตุการณ์ไม่ได้เลย
ตื่นขึ้นมาน้องชายก็หายไปแล้วนะคะก็ตื่นขึ้นมาก็ของของของวันที่ยี่สิบสองนะเมื่อเมื่อวันเสาร์
แต่ผู้ชายเขาตัดของผู้ชายกันเอง ใช่แล้วค่ะคุณ
จนกระทั่งจนกระทั่งนี่
พนักงานสอบสวนของอำเภอบ้านโป่งเนี่ยก็ควบคุมตัวในเพิ่มศักดิ์
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดตรังเป็นคนจังหวัดเดียวกัน
เดินทางมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก่อนจะเปิดปากรับสารภาพว่า

แล้วก็บอกว่าบ้านโป่งนี่ราชบุรีสิใช่
อยู่กับนายสุวิทย์เนี่ยประมาณเดือนเศษแล้วเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
ชวนมาพักด้วยว่าเป็นคนจังหวัดตรังเหมือนกัน

นั่งดื่มกินกับนายสุวิทย์อยู่เนี่ยถึงตีสอง

พอกลับมาเห็นภรรยาวิ่งหน้าตาตื่นออกมาหน้าบ้าน

บันดาลโทษะคว้าเหล็กตีกระบานก่อน

มีเจ้าคนนี้ไอ้ที่ถูกตัดเนี่ยวิ่งตามมา
ก็เลยเข้าไปหาเมียตรู
เพราะฉะนั้นเอาเหล็กฟาดก่อนแล้วลากเข้าไปในบ้าน

จนขาดถึงโคนแล้วก็เครื่องไปหลังบ้าน

หลังจากนั้นมีเพื่อนบ้านนำอีตาคนนี้ส่งโรงพยาบาล

อืม แล้วที่สำคัญคือโยนออกไปนอกบ้านด้วยนะ

ตอนนี้ก็เลยเก็บตัวไว้เป็นผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่าทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

แต่ก็ไม่ได้มีข่าวต่อไปนะคะว่ามีใครไปเก็บ

มันอาจจะใช้เวลานะขนาดรอบนั้น

เฉพาะน้องแองจี้เนาะเดี๋ยวนี้ทอมมีงูได้แล้วนะเธอเนาะ มีได้แล้ว แต่เป็นระบบไฮดรอลิกไงกด ใช่มันมันไม่สามารถจะใช้การแบบธรรมชาติได้ โบราณโบราณค่ะอีระบบกดโบราณค่ะ

แล้วหลายลายด้วย เป็นแบบผู้ชายเลย
หนูมีพี่คนนึงทำเสื้อผ้าที่รู้จักกันแต่นั้นเขาเป็นธอมนะ
เขาก็อยากแบบทำหน้าอกอะ หนูไม่เจอเขาสองปีกลับไปเจอกันอีกทีนึงอะคือเขาเทคฮอร์โมนผู้ชายจนเขามีเคราอืม
หน้าอกรูปร่างเปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นผู้ชายแล้วดูไม่ออก

เขาก็ไปทำกันหมดเดี๋ยวนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้

ปรากฏว่าสาวดี้อยากมีลูก
นางยังมีมดลูกอยู่อีสาวดี้มีไม่ได้

เออเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ลดเนอะโลกเราก็

ไม่ตอนนี้ไม่รู้ยังไงคือลูกเกิดมาจะต้องยังไงไม่รู้

แม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มีประเพณีขอใช้ว่าประเพณีหนึ่งได้ไหมฮะ

ชื่อนี้ เลยเหรอ ชาวบ้านนี่จัดโต๊ะจีนในสุสาน

ร่วมกันทำพิธีเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนให้กับผีหรือสัมภเวสีในป่าช้า
มันเป็นความเชื่อน้องมันเป็นความเชื่อตามความ
คนโบราณล้านนาเพื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
แล้วก็นำมาทำการชาปนกิจศพ
ภายในสุสานแห่งนี้นะก็จะได้รับฟังพระเทศด้วย

แล้วก็ให้พระเนี่ยเทศฟังเทศฟังธรรมนั่นแหละ
เพื่อส่วนบนส่วนกุศลให้ไปสู่แบบว่าพบภูมิที่ดี
สำหรับพิธีเลี้ยงโต๊ะจีนผีในป่าช้าเนี่ยจะมีการตั้งโต๊ะจีนทั้งหมดเจ็ดโต๊ะ
โดยโต๊ะแรกจะถวายให้พระฉันเพลก่อนเป็นโต๊ะแรก
พระฉันอาหารเพลเสร็จจากนั้นก็จะมีโต๊ะของผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
แล้วก็โต๊ะของผี ซึ่งจะเรียกมานั่งตามวันบายวันนะฮะ ต้องเว้นไว้

ก็จะมีเรียกชื่อใครชื่อเขานั่งรับประทาน

ซึ่งนางสีทองนาแพร่แพร่อายุสี่สิบสี่ปีว่าทางญาติเนี่ยได้ร่วมใจทำบุญเลี้ยงพระด้วยโต๊ะจีนภายในบริเวณสุสานแม่ใสเนี่ยนะฮะ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับผู้ที่วายชน แล้วก็ได้มาทำการฌาปนกิจหรือเผาศพในสุสานที่นี่
เขาก็มีชื่อตามนี้อยู่แล้ว
ถือว่าเป็นครั้งแรกของตำบลแม่สายในโอกาสต่อไปก็จะทำการเลี้ยงไปเรื่อย
งั้นแสดงว่าแบบนี้ทำก็อาจจะเป็นแบบแต่ละครอบครัวที่ของใครของมันแล้วมาทำกันเล็กอะไรแบบนี้ไหม
เจ้าพิธีกรรมเนี่ยเป็นพ่ออุ๊ยหรือเขาเรียกว่าอะไรเธอ

ไม่อุ้ยใช่ไหมอุ้ยอุ้ยแม่อุ้ย ก็คนคนเฒ่าคนแก่ ก็คือคนทำพิธี เหมือนอุ้ย

ทางเจ้าภาพเนี่ยได้ทำการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนถวายเพลงพระสงฆ์เสร็จ
หรือชาปณะสถานเนี่ยนะฮะหรือสุสานที่เนี่ยก็สิบสองหมู่บ้าน
มีคนเสียชีวิตก็จะมีการเอามาเผาศพที่นี่นะฮะ
โต๊ะจีนให้ผีในป่าช้านับว่าเพิ่งพบเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะ พ่ออุ้ยเขาบอกว่าแปดสิบปีเกิดจากท้อง
พ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอนะ พ่ออุ้ยยังเพิ่งเคยทำ
เขาบอกนะแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่สิ่งที่ดี
สำหรับการทำบุญให้กับคนที่ตายไปแล้ว

นี้งานแล้วก็โต๊ะจีนอย่างเดียวจบ

กุศโลบายคนก็เพื่อให้ญาติพี่น้องกลับมากินกัน

รวมกันหลังจากนั้นปุ๊บก็เอามากิน

อร่อยไหม ฉันก็กินของปู่ หนูว่าได้กินกุ้งต้มตลอดเลยอะ ไม่

เป็นแบบที่ปู่ชอบหรือว่าเอาเราเลือกว่า

เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องตัวเลข

เป็นแคมเปญที่ครบจบง่ายสำหรับคนที่มีความเชื่อ
ในเรื่องของการเสริมดวงเพราะว่าบางคนเนี่ย
เขาเลือกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง
เพราะว่าบางคนมีพฤติกรรมในการเลือกซื้อ
ที่ต้องเป็นเลขที่โดนใจเขาเท่านั้น
ตั้งแต่เลขที่บ้านทะเบียนรถยันเบอร์โทรกันเลยทีเดียวนะคะ
ฉะนั้นแคมเปญนี้จะช่วยให้ประหยัดเวลาในการ

รวบรวมจากคนดังแต่ละด้านนี่อันนี้อาจารย์คทา

ส่วนด้านที่สองแต่แน่นมานี่นะคะ
ด้านที่สองค่ะเบอร์เสริมดวงสิบสองราศี
คนที่เชื่อด้านนี้ก็จะมีเบอร์โทรที่มาจากอาจารย์คาทาชินบัญชรด้วยนะคะ
ซึ่งมาจากผลรวมเลขมงคลเบอร์มังกรเบอร์หงเสริมดวงเฮงเลขสวยต่างๆด้วยนะคะ

ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อส่วนตัวแบบไหนนะฮะ
คนที่มีคนให้ข้อมูลในการตัดสินใจด้วยนะฮะ
เอาง่ายเอาใจขนาดนี้อยากจะเปลี่ยนเบอร์

เมื่อก่อนคุณแม่มดเขาซื้อเป็นแสนเป็นล้านเบอร์
ถึงเบอร์เหรอ แล้วเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ใช้เบอร์อะไร เริ่มกับพี่แมนเลยใช่ไหม แล้วเป็นไงตอนเนี้ย เบอร์พี่แมน เขาเป็นเจ้าแรกๆนะที่รู้จักพี่แมน เปิดเบอร์ฉันเป็นคนเริ่มต้น เลยนะ ใช่ คือตอนนั้นไม่เชื่อ แต่ตอนนี้คือก็ไม่เชื่อเหมือนเดิม เออ ขอบคุณมาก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

เรื่องจริงใช่ไหม เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพี่มดดำเนี่ยเขาจะมานำทีม

ทีมขุดมิ้งโป๊แตกกับแองจี้สองคนนั่นแหละ
เดี๋ยวให้มาเล่าให้ฟังสักครู่เดียวคุณผู้ชม

งจี้ขึ้นมานั่งข้างบนนี้ฉันจะขึ้นไปลงไปนั่งตรงนู้น
เอาเปลี่ยนที่กัน ดีแล้วตรงนี้ดีแล้ว
หนูก็ไม่รู้อะไรก็หนูก็ถ่ายทอดพลังวัดจากคุณแม่มานี่แหละ

เพราะหล่อนอมหิตควรจะใส่เขา

ใครจะเป็นคนเล่าใครจะเป็นคน

เรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้นะฮะก็

ไหมล่ะ จริง แต่ว่าอีแองจี้ก็ทำเป็นแอป ยังไง

แหละสุดแล้วจริงในวงการต้องยอมจริง
ทำไมแองจี้หล่อนจะมาเสี่ยมตบปากหล่อนอีบ้า
คนอื่นนี้เวลาเจอพี่เหมียวเจอพี่เมย์ยังยังคุยต่อหน้านะแต่คน
แต่ดาราคนอื่นเห็นพี่มดนี่หลบหมดเลยนะ
ไม่กล้า ไม่ใช่กลัวรัศมีนะกลัวโดนเมาส์ คือ

คือไปเล่นน้ำกันไปน้ำมันเยอะหน่อยก็เลยท้อง
ในช่วงสงการที่จริงห่างเหินกันไปนานแล้ว

เล่นน้ำสนุกเกินหน่อยกินกัน
มีคนก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าของฉี่
น้องสาวฉันเองเป็นเจ้าของฉี่
นางมาขอฉี่คนท้อง
นางไปขอฉี่คนท้องมา
แล้วก็บอกว่ามาบอกว่านางท้องด้วยการไปซื้อของที่หน้าเซเว่นอีเลเว่นอุปกรณ์การตรวจ

แถลงข่าวปุ๊บหลังจากนั้นก็มีคนเห็นว่า
เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีการฝากคันเลย
ทำไมไม่เห็นมีใบนู่นใบนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย

กัปตันเนี่ยเขาบอกว่าคนกัปตันกัปตันก็เริ่มรู้เอ๊ะ

เขาแถลงข่าวไปแล้วนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย

ทางฝ่ายพี่ชายของน้องมิ้งก็ออกมาพูดว่า
แม่ทุกคนนี้ไม่เข้าใจน้องสาวผมเลย
น้องสาวผมเป็นยังไงถ้าไม่ใช่คุณไม่เข้าเรียบร้อย

ถูกนางก็บอกเหตุห้าข้อ
ในสุดกัปตันเครียดจัดดวงตกไปปฏิบัติธรรมมานะฮะ

ปรึกษาครอบครัวแล้วก็ต้นสังกัดก่อนที่นาดาว
ที่ได้รับผลกระทบได้ประชุมหาลือร่วมกันโดยมีข้อสรุปว่า
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
แล้วก็เพื่อเป็นโอกาสให้การพิสูจน์ความจริงเป็นที่ประจักษ์
จึงขอตัดสินใจนำเรื่องเก่าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
นะฮะแองจี้และสารแหน่มาเขียนสคริปต์ชื่อฉันทำไม

ถ้าเกิดใครเอาภาพน้องมิ้งเต้น

ทำไมต้องน้องมิงเต้นคืออะไรเล่าก่อน ก็

ก็หลายเดือนแล้วดิ หลังจากไหนก็ได้หลังจากท้องหรือหลังจากบอกว่าแท้ง เต้นได้ไง

ก็นั่นดิก็คือมีอะไรกันเมษา

นี่ยังกรกฎา นี่สิ้นกรกฎาแล้ว

ว่าท้องเสร็จแล้วยังไปเต้นได้อีกเหรอกำลังจะบอกแบบนี้ถูกไหม

ไอ้มิ้งโคตรสวยด้วยมันกลับมากันตีห้า

มันไปเที่ยวไหน โอ้พี่ ครับ ไม่ฉัน เที่ยวกันมาเหรอคะ ไม่รู้จักคนเหล่านั้นเหรอคะ ไม่รู้จักเด็กๆหรอ

แบบว่าอีแองจิ้มมึงจะตบด้วยเอ็กทีน เอ็กทีนเอาเอ็กทีนไปตบไม่ดีไม่ดีเสียดายเอ็กทีนเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า คนอย่างหล่อนเนี่ยกินเอ็กทีนประเทืองปัญญาบ้างนะแองจี้

เขาก็บอกว่ามิ้งอะสวยสวยโคตรสวยเลยพี่เอ้า

ไม่มีใครเห็นคลิปก็เขาบอกว่ามีคนโพสต์ตอน

ก็ฉันก็เลยบอกว่าใครมีรูปก็ให้หมื่นนึง
งจี้จะไปเบิกเงินกับเจ้านายมาให้หมื่นนึงไว้จ่ายใช่ไหม
นี่ทำไมมันหมุนเร็วจังเลยข้อมูลไปตกที่เธอซะแล้ว

ต้องหน้าใหญ่ไว้ก่อน เสียเงินไม่ว่าเสีย เสียหน้าไม่ได้ โอ้แต่วินาทีนี้เสียเงินว่าอยู่นะ
จากทางครอบครัวแปลว่าเขาจะเอาเรื่องแบบไหน
ข้อหาคือทำให้เสื่อมเสีย
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมก็จะเข้าสู่กระบวนการทาง กฎหมาย เนี่ยเขาบอกว่าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ก็คือเฟ้นหาเลยว่าตกลงมีการท้องหรือเปล่าแท้งตอนไหน เลย
อื่นจะว่าไงไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่มิ้งขอลืม แต่มีคนเห็นไหม

ชาวเน็ตอีกแล้ว โลกออนไลน์เหรอคะ เธอเขาไปขุดกันมา

กินแล้วไง กินแต่เผือกแต่มันว่ะ ใครอะ เขาว่าเธอมาในไหน อีบ้า จริงเหรอ จริงหนูน่าสงสารหนูว่า

มาฉันมีบทพูดนิดหน่อย หล่อนเนี่ยแหละตัวดีเป็นคนเริ่มมิ้งโป๊ะแตกไอ้มิ้งเนี่ยแหละ

ข่าวมาว่ามีดาราชายคนหนึ่งทำผู้หญิงท้องใช่ไหม

กระบวนการการ ปล่อยข่าว คนก็ไปสัมภาษณ์กัปตันงานใน
ทน เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา

ปรากฏตอนคืนน้องมิ้งก็มาตลบอีกว่า

เพราะว่าเธอทำแบบนั้นเธอทำแบบนี้เธอไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้

ดังเขาก็เอาไปรีวิวเนี่ยเขาก็เอาคนดังอยู่แล้ว

ที่มีข่าวแบบนี้มาสักพักนึงแล้ว
ไม่ใช่กับแฟนเก่านางก็บอกว่าท้อง

แล้วข่าวซีลินดีออร์ไม่เอาซะหน่อยเหรอ อ๋อหมดแล้วเหรอ ยังช่วงหน้า หมดแล้วหมด
หมดแล้ว น้องบิงเอาไปหมดเลย อ๋อ ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
เอาล่ะค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อเอาไงล่ะเนี่ย
ไม่หรอกจะบอกว่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการสร้างเสน่ห์
ในแบบที่แบบเซ็กซี่ตัวแม่อย่างคุณ
พัชราภาคนอะไรล่ะดูสิ

ใครอยู่ใกล้ก็อดหลงรักมึงไม่ได้จริงนะคะ

ลับการสร้างเสน่ห์ของคุณอ้ำก็คือหอมความหอมเนี่ยนะคะ
ยังไงต้องยกให้เซ็กซี่ตัวแม่ของข่าวใส่ไข่

สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัวแทนของพี่อ้ำพัชราภานะคะ

หล่อนสารแหน่อย่าเพิ่งออกมาเร็วเขากำลังดูอ้ำ

มามามามา สวัสดีค่ะเห็นไหมคะ ก็นี่แหละ
เห็นอ้ำใน วี ที อาร์ แล้วใช่ไหมคะ มาเจอตัวจริงได้เลย
นะคะสวัสดีค่ะอ้ำพัชราภาค่ะ นะคะ เคล็ดลับ หอมยังไง

ก่อนแล้วค่อยซูมหน้านะคะลูกค้าต้องมาก่อนนะคะ

พี่เมย์ค่ะ นี่แหละผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนเนี่ยแหละค่ะ
อีกตัวช่วยทำให้เสื้อผ้าของคุณหอมฟุ้ง

ช่วงนี้ต้องยอมรับพายุก่อข่าวฝนก่อตกบ่อย
คนที่กังวลว่าผ้าจะมีกลิ่นอับจนหมดความมั่นใจเนี่ยนะฮะ
หลายคนคอนเฟิร์มว่านี่แหละคือตัวช่วย
สำหรับการซักผ้ากล้าซักกล้าตากผ้าแม้ในวันฝนตกฮะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเลยค่ะผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนส์

ผ้าก็ยังคงสีสันสดใสไม่หมอง
เสน่ห์ความหอมมีให้เลือกสามกลิ่นด้วยกันนะคะ
สีม่วงค่ะกลิ่นหอมฟุ้งกระจายจนใครต้องหลงไหล

สีต่อไปสีฟ้ากลิ่นหอมสมัยใหม่สดชื่นมั่นใจนั่นเอง
ชอบอันนี้เราใช้อันนี้อยู่ นี่ไงคุณไอ้อ้ำเพิ่งลงไอจี นี่ไง ไอจีนี่ไง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ้ำลงไอจีเลย เห็นไหมถ้าเกิดคนไม่

ดีอย่างนี้เลยค่ะ จะรออะไรคะ ใครที่คิดกำลังจะซักผ้า อย่าลืมสร้างความมั่นใจให้
ผ้าหอมสะอาดไร้กลิ่นอับสดใสด้วยเอสเซนส์ค่ะ ซูมตัวเองอีกแล้ว ดูตัวเอง ไม่ เล่น ใหญ่ ไม่ ก่อน ก่อนจะทำอะไรที่เธอปรึกษาเอเซนเขาแล้วใช่ไหม เธอปรึกษาเอเซน เอเซนก็อนุไม่จริงต้องบอก แอ งจี้
เซนต์เขาหอมอยู่แล้วจริงอันนี้เราใช้อยู่เราชอบ

Single lady ไงต้องอยู่คนเดียวโสดต้องทำงานอะไรตัวเอง

อยู่ดีก็มาใส่หนูอะ ไปแว้งกัดผู้หญิง
อยู่คนเดียวเป็นโสดมีครอบครัวหรืออะไรแล้ว

มันล่อซื้อมันจะให้รถเมย์บอกว่ามี

ท่านผู้ชมส่งไลน์มา
บอกว่า เป้าแองจี้ใหญ่มาก
คุณแม่ คุณแม่เวลาจะหมดแล้วค่ะคุณแม่ อายแล้ว

แต่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเรากำลังสัมภาษณ์คุณนี่
คุณคิดดูเองแล้วกันว่าคุณฮาไทเทพธีระธาดา
พี่เขามีความเชื่อเรื่องพระนางเรือร่ม
ครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำงานอยู่ที่อเมริกาพี่จะเชื่อไหมว่าพระนางเรือล่ม
ไปที่บ้านเขาเลยเขาบอกว่าพี่ดอนธีระธันดาหรืออะไร
มีปฏิหารเกี่ยวกับพระนางเรือล่มเกิดขึ้นกับเขา

แขกรับเชิญคนแรกที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพระนางเรือล่ม
แม้กระทั่งพนักงานบอกว่าเนี่ยไปทำขนมไทยขายสิ
อเมริกาเขาก็ทำจนรวยนะ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อ
เขาเชื่อเรื่องเจ้ากรรมและนายเวร แสดงว่าเคยเจอกับ
คุณจะเชื่อไหมตั้งแต่สัมภาษณ์มาเขาเนี่ยแหละคือมูเตลูตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ท่องมนต์ท่องอะไรได้มากมายคืนนี้สี่ทุ่มสิบนาที